กลับมาในช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องร้อนในสภากันหน่อยนะคะ
วันนี้เนี่ยนะคะมีรัฐมนตรีไม่มาตอบกระทู้ถามสดโดยอ้างว่าติดประชุมคอรมอค่ะ
เพราะฉะนั้นสสเพื่อไทยที่เขาเตรียมจะมาถามกระทู้นี้เนี่ยนะคะ
ก็ใช้วิธีหวานข้าวกลางห้องประชุมเต็มไปหมดเลยค่ะ

ต้องเอากลับบ้านให้เอาหว่านในสภาให้มันงอกในสภานี้เลยท่านประธานครับให้มันงอกอยู่ในสภานี้ให้มันงอกอยู่ในสภานี้เลยครับเสร็จแล้วก็ใส่ปุ๋ยไปเลยครับท่านประธานครับ ใส่ปุ๋ยไปเลยครับใส่ปุ๋ยให้มันงอกงามในสภานี้ พิเศษครับ
โอ้โหหวานเลยคุณณัฐพงศ์ กระจายเลยค่ะนี่คือนายพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานสสพรรคเพื่อไทย โอ้โห
ผู้ถามกระทู้ที่สองเรื่องปัญหาราคาข้าว
คือด้วยความเสียใจเขาบอกเสียใจมาก
พี่น้องเกษตรกรรอให้เปิดสภามาหนึ่งเดือนแล้ว
ข้าวมีปัญหาถามกระทู้สดและปรึกษาหารือก็แล้วแต่ก็ยังเป็นปัญหา
ขอร้องให้เขามาถามกระทู้สดต่อรัฐบาลและพลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
แล้วบอกว่าจะให้เกษตรกรไปพึ่งใคร
เขาเอาข้าวและอาหารสัตว์มาเพื่อให้ตนได้พูด

แล้วเกษตรกรจะไปพึ่งใคร
ก็เลยเป็นอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะโปรยข้าวให้เห็นเลยนะคะ

นายชัวร์หลีกภัยประธานสภาบอกว่า
คุณพิเชษช่วยทำความสะอาดด้วยตัวเองนะ
เพราะว่าเราเปิดโอกาสให้แสดงความรู้สึกแทนชาวบ้าน
แต่เชื่อว่าชาวบ้านไม่ได้ให้มาทำแบบนี้ค่ะ
แต่ว่าขอให้คุณพิเชษฐ์ทำความสะอาดด้วยตัวเอง ครับ
เพราะว่าเราระบายเปิดโอกาสให้แสดงความรู้สึกแทนชาวบ้าน
แต่ผมเชื่อชาวบ้านไม่ต้องการให้เรามาทำอย่างนี้นะครับ

โอ้โหช็อตนี้ คือมาสะท้อนเสียงของชาวบ้าน ค่ะ

แต่สิ่งที่ประธานชวนสั่งก็น่าฟัง
ให้คุณทำความสะอาดด้วยตัวเอง
โอ้โห ช็อตนี้
เพราะว่าเชื่อว่าชาวบ้านไม่ได้ให้มาโปรยแบบนี้
และเนี่ยค่ะก็เลยเป็นภาพที่มาของภาพนี้นะคะ
คุณพิเชษก็ขอเก็บทุกเม็ดและทำความสะอาดด้วยตัวเอง
แล้วก็ทำความสะอาดด้วยตัวเองจนจบมีสอสอเพื่อไทย
ช่วยกันเก็บจนหมดทุกเม็ดนะคะ
นี่ค่ะนี่เป็นบรรยากาศต้องบอกว่าเป็นภาพที่ก็ไม่เคยเห็นนะคะ

ทีนี้มาดูเรื่องของที่เขากำลังจะถามกันหน่อย

ราคารับซื้อช่วงนี้ข้าวเหนียวกอขอยี่สิบสองเกี่ยวสดเนี่ย
อยู่ที่ห้าบาทห้าสิบสตางค์ถึงหกบาทต่อกิโลกรัม
นะคะตากแห้งเจ็ดบาทแปดสิบสตางค์ถึงแปดบาทต่อกิโลกรัม
ขณะที่ข้าวเจ้ากขสิบห้าเกี่ยวสดเนี่ยแปดบาทถึงแปดบาทห้าสิบสตางค์ต่อกิโลกรัม
ถ้าตากแห้งอยู่ที่ สิบ บาท ห้าสิบ สตางค์ถึง สิบเอ็ด บาทต่อกิโลกรัม
คือดูราคาแล้วสงสารชาวนาเลยอะแล้วนี่ยังต้องเจอกับน้ำท่วม
เจอกับโควิดอีกนะคะราคารับซื้อข้าวเปลือกนาปีที่จะถึงนี้ยังไม่เปิดเผยออกมาด้วยนะคะ
เพราะว่ายังไม่มีผลผลิตออกมาแต่คาดว่าก็น่าจะลดลงกว่าปีที่ผ่านมาอีกตันละ หนึ่งพัน บาท
ทั้งสถานการณ์โควิดสถานประกอบการธุรกิจการท่องเที่ยวต่างเขาใช้ข้าวน้อยลงอะนะคะ
นี่คือชาวนาในวันนี้นะคะ นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ค่ะพูดถึงเรื่องนี้บอกว่า
มีมาตรการให้ความช่วยเหลือช่วงข้าวราคาต่ำชาวนาสามารถเก็บข้าวเอาไว้
แล้วก็จะมีเงินชดเชยให้ให้เอาข้าวมาขายในช่วงที่ราคาสูง
และมีเงินให้ชดเชยให้เกษตรกรจากโครงการประกันราคาข้าวอยู่แล้วนะคะ
และตอนนี้กำลังเร่งเจรจาให้จีนรับซื้อตามสัญญาอีกเพื่อที่จะให้ข้าวราคาขยับสูงขึ้นค่ะ
อะไรอะไรก็แพงแต่ข้าวเนี่ยกลับราคาตกต่ำนะคะ